คุณผู้ชมไปดูคลิปนาทีชีวิตนะคะ
มีคนเขากระโดดน้ำลงไปช่วยเด็กจมน้ำ
เด็กคนนี้นะคะลงไปเล่นน้ำที่น้ำตกเจ็ดคดจังหวัดสระบุรี
พอช่วยขึ้นมาแล้วพอเอาขึ้นมาที่ฝั่ง
ใช่ค่ะคลิปนี้อยากให้ดูเพราะว่าถ้าใครดูหลายคนแล้ว

เรียนรู้กันสักหน่อยเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะเจอ
จะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ไปดูคลิปกันค่ะ
อยู่ที่นี่ป่ะพี่ มีเจ้าหน้าที่ป่ะ ครับครับ เขย่าให้ให้น้อง เปียกเปียกกดเปียกกดเลยเปียก ฮะ กดกดกดหน้าอกอะพี่น้องหายใจอยู่ไหม ลูกใครอะเหมือนเหมือนเหมือนนี่นะ ปั๊มต้องปั๊มต้องปั๊มก่อน

ซึ่งจะเห็นว่าพลเมืองดีคนนี้เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ

อุ้มเด็กขึ้นมาจากน้ำตกเจ็ดคด
อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
เด็กนี่คือพาดอยู่ที่บ่าสภาพหมดสตินะคะ
และระหว่างเดินก็พยายามเขย่าตัวเด็กไปด้วย

อันนี้เป็นคลิปแรกเท่านั้นมีอีกหนึ่งคลิปค่ะ

ทีนี้เป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายสวมเสื้อสีขาวเนี่ยค่ะ
ทำแบบนี้นานเกือบนาทีก็คือสลับกันทำ
ผู้หญิงเป็นคนปั๊มหัวใจผู้ชายเป็นคนทำเป่าปากเนี่ยนะคะ
จนเด็กคุณค่อยลืมตาขึ้นมา

ทำให้ทุกคนดีใจมากส่งเสียงเฮขึ้นพร้อมกัน
แต่ทีนี้ก็ยังกังวลอยู่นะ

ก็เลยแต่ว่าอย่างน้อยก็ตอบสนองบ้าง
เขาก็เลยตัดสินใจอุ้มกลับศีรษะขึ้นอีกครั้ง

เขาพยายามช่วยเต็มที่จริงใช่ค่ะ

ประมาณบ่ายสามขณะที่หลานเล่นน้ำ
จู่ก็ตะโกนเรียกตาว่าช่วยด้วยช่วยด้วย

ผู้ชายที่อุ้มน้องขึ้นมาอยู่ใกล้เหตุการณ์พอดี

ซึ่งเด็กมากับผู้ชายเสื้อสีขาวที่ปรากฏอยู่ในคลิป
โดยผู้โพสต์ได้ขอบคุณผู้ชายที่ลงไปงมตัวเด็กขึ้นมาจากน้ำตก

ซึ่งเมื่อคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความชื่นชมเป็นจำนวนมากค่ะ
อย่าลืมนะคะทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้อยู่เป็นประจำนะคะ